คุณผู้ชมฮะหลังจากคุณแม่ให้สัมภาษณ์เมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ประเด็นใหญ่ก็คือประเด็นการชดเชยความเสียหาย
กรณีที่ลูกของคุณแม่เสียชีวิตไปนะครับ
หลายคนก็ไปจับจ้องมองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่กับคุณแตงโม
เลยไปถึงคุณพ่อโสพลกับคุณแตงโมด้วย
คุณพ่อโสกับคุณแตงโมนะคะเป็นภาพผูกพันกันมานาน
หลายคนเห็นภาพนี้กันมาช่วงนี้หลายคนก็ย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ
คุณพ่อโสพลเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในช่วงที่หย่ากับคุณแม่ของคุณแตงโม

เสียรถเสียบ้านยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับลูกนะคะ ผมเสียบ้านเสียรถ เสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียว โดยวิสัยที่เราเป็นลูกคนจีนไม่
เคยทำงานบ้าน แล้วเราต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันสองคน เสื้อผ้าเราก็ต้องเอามาซักเอง อาหารการกินเราก็ต้องมาเริ่มเข้าครัวทำเอง การเลี้ยงลูก ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะ ตอบได้เลยว่าไม่เปลี่ยน
เพราะว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา เนี่ยค่ะคุณพ่อย้ำ
คุณพ่อโสย้ำบอกว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็บอกเล่าถึงประสบการณ์ตอนนั้นที่อยู่กับลูกสาวเพียงสองคน
ในอพาร์ทเมนต์เนี่ยนะคะพ่อเองก็ต้องออกไปทำงาน
ลูกอยู่บ้านคนเดียวก็ต้องฝากเพื่อนบ้านช่วยกันดูนะคะ
แล้วมารู้จากเพื่อนบ้านทีหลังนะว่าเวลาพ่อเนี่ยออกไปทำงานทีไรเนี่ย
ลูกสาววิ่งตามรถพ่อทุกที
มารู้ทีหลังนะว่าลูกสาววิ่งทุกทีเลยฮะ
เพื่อนบ้านก็ต้องคอยปลอบใจนะ เด็ก คิดถึงพ่อ อา ค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่สองพ่อลูกเนี่ยดูแลกันมา
แล้วคุณพ่อโสเนี่ยนะคะก็มีการถ่ายทอดเรื่องราวความรักความผูกพันอย่างสุดซึ้ง
ที่คุณพ่อโสโสพลพัชระวีรพงศ์ที่มีให้กับแตงโม
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ผ่านบทสัมภาษณ์ของยูนิโครไทยแลนด์
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สอง
ในหัวข้อคุณเคยเสียอะไรบ้างเพื่อคำว่ารักนะคะ
ซึ่งอย่างที่ได้ฟังไปคุณพ่อบอกว่ายอมแลกยอมเสียทุกอย่าง
เพื่อให้ได้เลี้ยงดูแตงโมแม้ชีวิตจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ
และจะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่ก็ทำให้คุณพ่อโสและแตงโมรักกันมาก
และคุณพ่อก็จะอยู่เคียงข้างแตงโมเสมอก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะครับ